โดยปกติแล้วในช่วงของการทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
ถ้าชาวบ้านรู้เนี่ยเขาจะไปยืนรอเลยนะไปยืนรอด่า
ไปยืนรอสาบแช่งไปยืนรอรุมประชาธรรมผู้ต้องหา
แต่ว่าคดีที่ผู้ต้องหาใช้ขวานจามศีรษะน้องเขย
เสียชีวิตในอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชเหตุการณ์มันแปลกไปค่ะ
ในช่วงการทำแผนชาวบ้านไปรอเพื่อไปให้กำลังใจผู้ต้องหา
ให้เหตุผลแบบนี้บอกว่าผู้ต้องหาเป็นคนดีเป็นที่รักของชาวบ้าน
แต่ผู้ที่เสียชีวิตก็คือน้องเขยเนี่ยนะคะเป็นคนไม่ดี
ชอบทำร้ายร่างกายคนอื่นทำร้ายร่างกายญาติด้วยนะคะ
เป็นที่เอือมระอาของชาวบ้านมากพูดง่ายคือลักษณะสมควรตายนั่นเองนะคะ
คดีนี้มาดูกันหน่อยนะคะสืบเนื่องจากสามวันที่แล้ว
นายนรงขวดแก้วอายุสี่สิบสี่ปีถูกนายสมบัติชูเกื้ออายุห้าสิบปี
ซึ่งเป็นพี่เขยใช้ขวานจามจนเสียชีวิตที่ตำบลท่างิ้วอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนะคะ
สาเหตุเกิดจากการทะเลาะวิวาสในเรื่องผิดสัญญาที่จะนัดกันว่าจะขึ้นไปเก็บสตอบนภูเขา
เมื่อวานนี้นายสมบัติผู้ต้องหาเข้ามอบตัวนะคะติดต่อญาติขอเข้ามอบตัวกับตำรวจหลังจากหลบหนีไปอยู่บนภูเขา
วันนี้ตามแผนค่ะตำรวจนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บ้านในจุดเกิดเหตุ
จุดแรกเป็นบริเวณที่นายสมบัติผู้ต้องหานั่งดูทีวีอยู่บนแคร่หน้าบ้าน
จากนั้นนายนรงผู้ตายซึ่งมีศักดิ์เป็นน้องเมียเดินเข้ามาพร้อมสะพายปืนลูกซองยาวมาด้วยนะ
เดินดุ่มๆเข้ามาแล้วก็มาต่อว่าผู้ต้องหาเสียเสียหายหายหลายเรื่องจากนั้นโต้เถียงกันค่ะ
หลังจากนั้นผู้ตายปรีเข้ามาเหมือนจะทำร้าย ผู้ต้องหาใช้มือปัดป้องเพื่อป้องกันตัวเองและเกิดการชกต่อยขึ้น
ผู้ตายล้มคว่ำหน้าบนแคร่ปืนกระเด็นตกพื้น จังหวะนั้นเอง ผู้ต้องหาที่ชื่อว่านายสมบัติ
คว้าขวานที่วางอยู่ในตะก้าใกล้กับแคร่ฟันไปที่ศีรษะหลายครั้งจนเสียชีวิต
หลังจากนั้นหนีไปอยู่บนขนำขออภัยนะคะหนีไปอยู่ในขนำบนภูเขาหลังบ้าน
ก่อนจะตัดสินใจติดต่อญาติขอเข้ามอบตัวกับตำรวจนะคะ
หลังมอบตัวขั้นตอนต่อไปค่ะตำรวจต้องนำแผนต้องนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
ช่วงเวลานั้นแหละมีชาวบ้านรวมทั้งญาติญาติจำนวนหลายสิบคนเดินทางมาให้กำลังใจผู้ต้องหานะคะ
บอกว่าแม้ว่าผู้ต้องหาจะเป็นคนก่อเหตุฆ่าน้องเมียแต่ว่าไม่มีชาวบ้านและญาติญาติคนใดรู้สึกโกรธหรือว่าไม่พอใจแม้แต่น้อย
ให้เหตุผลบอกว่าผู้ต้องหาเป็นคนดีทำมาหากินเป็นที่รักใคร่ของชาวบ้านในขณะเดียวกันค่ะนายณรงค์ผู้ตายมีนิสัยก้าวร้าวไม่ทำมาหากินชอบดื่มสุราเวลาเมาจะทำร้ายร่างกายชาวบ้านและทำร้ายร่างกายญาติญาติเป็นประจำเลยเขาเอือมระอากันหมดนะคะเอาฟังเสียงชาวบ้านหน่อยค่ะ
หลายคน อืม หลาย
เสื่อมหนาเตี้ยนะ เสื่อมหนาเตี้ยนะ ครับ
จำนวนสองหมายหมายแรกคือข้อหาพยายามฆ่าหมายที่สองพกพาอาวุธปืนค่ะ